คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับนักศึกษาค่ะเกี่ยวกับนักศึกษาคือน้องอาย
นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สองที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นคือน้องเสียชีวิตในมหาวิทยาลัย
อุบัติเหตุถูกรถบัสของคณะพยาบาลเนี่ยชน ทีนี้ล่าสุดเนี่ยนะคะครับ
แม่กับทางมหาวิทยาลัยเนี่ยมีการนัดเจรจากัน คุณผู้ชมจำภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ได้ไหมครับ
อันนี้เห็นชัดเลยนะจังหวะนี้ เหตุสลดเหตุนี้นะ
ใช่ค่ะ รถบัสเลี้ยวแล้วเนี่ยทับร่างของน้องอายที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาจนน้อง เสียชีวิตนะคะ ครับ ใช่ครับ เออ
เราเคยเล่าข่าวนี้ไปแล้วแล้วล่าสุดเนี่ยทางครอบครัวของน้องอาย
คุณแม่ก็มาคุยกับทางมหาวิทยาลัยค่ะ
แล้วมหาวิทยาลัยก็บอกว่าทางครอบครัวน้องอายเนี่ยจะเรียกอะไรเท่าไหร่ยังไง
แม่ก็เลยเสนอเลยลูกสาวเป็นแพทย์ไง
กว่าลูกจะเรียนจบนะแล้วมาประกอบอาชีพแพทย์จนเกษียณ
แม่เรียก หกสิบหก ล้าน เออแม่บอกเรียกเลยเต็มเต็มเลยฮะ

คุณแม่นิตยารุ่งสถิตนะคะคุณแม่ของน้องอาย
นางสาวอรุณภาวัฒนภาณิชย์เนี่ยนะคะ
เป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สองของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
นี่ค่ะตอนที่คุณแม่เดินทางมาเนี่ยมาพร้อมกับทนาย
จะคุยกับตัวแทนของมหาวิทยาลัยว่าจะช่วยเหลือ
จะรับผิดชอบจะเยียวยาให้กับครอบครัวของคุณแม่
เพราะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยเลย

บอกว่าทางฝั่งมหาวิทยาลัยเขาให้ทางครอบครัวเป็นคนยื่นข้อเสนอ

แม่ก็เลยบอกไปว่าอยากให้คิดถึงนะ
คนที่ทำหน้าที่แพทย์กว่าจะเรียนจบ
กว่าจะมาเป็นหมอได้มันต้องใช้ระยะเวลา
เรียนหมอก็หกปีแล้วกว่าจะต่อเฉพาะทางอีกใช่ไหมคะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่ก็เลยเสนอไป
ว่ากรณีของลูกสาวกว่าจะเรียนจบแล้วมาทำเป็นหน้าที่แพทย์เนี่ย
ก็คงจะอายุประมาณยี่สิบห้าถ้าเกิดน้องไม่เสียชีวิตนะ
ดังนั้นแม่ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าน้องอายุ ยี่สิบ
ไปจนถึงเกษียณคือหกสิบเนี่ยช่วงนี้น้องจะประกอบอาชีพแพทย์
น่าจะได้เงินวันละ ห้าพัน บาท
บวกลบคูณหารทั้งหมดดูรวมแล้วกว่าจะเกษียณเนี่ย
รวมเป็นเงินเนี่ยหกสิบหกล้าน อัน นี้คือสิ่งที่แม่เรียกกับทางมหาวิทยาลัยค่ะครับ
แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันมีหลากหลายเรื่องราวมาก
ที่มันเกิดในสังคมแล้วเราก็ได้ยินกันเสมอว่า
เสียใจนะต่อไปจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก
แต่ไม่เคยมีเคสไหนที่บอกว่าเราจะรับผิดชอบให้ดีที่สุดให้ถึงที่สุด
ในสิ่งที่มขที่จะต้องรับผิดชอบเนี่ย
มันเป็นสิ่งที่มันประเมินได้ใช่ไหมคะเป็นประเมินเป็นตัวเลขได้
ว่า หมอคนหนึ่งที่จบออกมาแล้วก็
ได้งานทำแน่เขาก็ต้องใช้ทุนใช่ไหม
ได้เข้ารับราชการได้งานทำแน่เนี่ย
จนถึงเมื่อเขาเกษียณอายุราชการ
อ่าเขาเขาตรงนี้คือมัน เราอยู่กับความเป็นจริงไง
แม่บอกด้วยนะว่าหลังจากที่ลูกสาวเสียไป

ก็มีคณะบดีคณะพยาบาลศาสตร์

แต่ว่าอธิการบดีไม่เคยมาเลย

แล้วก็จะโอนให้ครึ่งหนึ่งเข้าบัญชีพ่อ

แต่ตั้งแต่น้องเสียชีวิตจนถึงวันนี้

จากนิติเวชมหาวิทยาลัยขอนแก่น

เบิกเงินของน้องอายมาที่ทางอากงอาม่าเนี่ยทำให้กับน้องอาย
นี่ขอไปสามรอบแล้วนะ ยังไม่ได้เลย อ่าฮะอ่า

ตอนนี้อยู่ระหว่างการส่งชิ้นเนื้อไปตรวจพิสูจน์
เลยงงไงว่าลูกแม่ตายจากอุบัติเหตุ
กล้องวงจรปิดก็มีให้เห็นไม่ได้ป่วยไม่ได้ติดเชื้อตาย
แล้วทำไมต้องตรวจชิ้นเนื้ออันนี้แม่สงสัย ครับ
ทีนี้ถามว่า หกสิบหก ล้านที่แม่เรียกไป
จะได้คำตอบว่ายังไงมหาวิทยาลัยจะโอเคไหม

มีการนัดฟังคำตอบเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะครับ